โอ๊ย แล้วเขาจะไปแยกยังไงล่ะคนมาเก็บขยะน่ะสงสารเขา
เด็กน้อยนี่เด็กปหนึ่งเด็กปหกนี่
เขาแยกขยะเป็นโครงการดีดีของโรงเรียน
เป็นแรงบันดาลใจไปดูพร้อมกันหน่อยค่ะ
ดูที่ล่ะ วันละเล็กวันละ
น้อยอะ แต่ก็อยากเด็ก ก็ลุกไป

เฮ้ยดูสิ เอาเสร็จแล้วก็ล้างมือ
สุดยอดเลยยกนิ้วให้เลยโครงการเนี่ย
คุณครูเนี่ยเก่งจริงๆเก่งจริงๆที่คิดโครงการนี้มาให้
เด็กน้องหนูได้รู้จักกัน

เนาะเอารายละเอียดเนี่ยก็คือนักเรียนป หนึ่งถึงป หก
ทุกวันศุกร์จะต้องเก็บขยะมาให้คุณครูอย่างต่ำคนละ

นี่บางคนอาจจะมากกว่าสิบชิ้นก็ได้หรอก
เพราะเขาจะมีการจดบันทึกไว้
และช่วงปลายเทอมใครเก็บขยะได้มากที่สุด
ได้เป็นแชมป์ได้ของรางวัลไป
อะ สุดยอดไหมล่ะ
ถึงแม้ว่าเด็กเขาทำลงไปเพราะว่ามีขนมมาหลอกล่อ
แต่ก็แต่ก็เป็นเรื่องดีเนอะ
เด็กเขาจะได้ฝึกตั้งแต่เด็ก
ให้รู้จักความสำคัญเกี่ยวกับการแยกขยะ

เดี๋ยวคุณยายจะมาบอกนะเอาแบบเบื้องต้น

มาแยกขยะในบ้านกัน
อย่างแรกเลยขยะอินซี
ขยะอินซีเนี่ยไม่ใช่ขยะจากนกอินซีนะ

หมายถึงว่าอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะ
เศษอาหารเศษใบไม้เศษ
ไม้เนี่ยแยกไว้แบบนี้ถังสีเขียวแบบนี้นะ
เอาถัดไปประเภทถัดไปนะ

ขยะรีไซเคิลเนี่ยเอาง่ายเลย
พวกที่มันมันเอาไปใช้ใหม่ได้นะ
ขวดพลาสติกขวดแก้วเนี่ยแล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยนะ

กล่องกระดาษยางโลหะเนี่ยเอาไว้รวมกันตรงนี้

ไปก็คือขยะที่มันมีสารเคมีอยู่ในนั้น
คิดคิดคิดคิดโอ้ถ่านไฟฉายไง

นี่แหละต้องแยกไว้รถไฟด้วย
แยกไว้แยกไว้อ้าวอันสุดท้ายเลย
ขยะทั่วไปเนี่ยไม่ได้อยากกินขยะนะ

ถ้าอยากกินเออนั่นข้าอยากกิน

ขยะทั่วไปก็คือขยะที่ย่อยสลายได้ยาก

เป็นถุงพลาสติกอะมันสกปรกแล้ว
ใส่แกงมาถุงขนมซองขนม
โฟมที่โฟมที่มันเปื้อนอาหารมาแล้วนะ
นั่นแหละเอามาอยู่ในขยะทั่วไป

แยกขยะเปียกกับขยะแห้งเท่านี้ก่อน
คุณยายขอร้องนะนะนะทำเถอะนะ
บ้านเมืองเราจะได้สะอาดมากยิ่งขึ้น
ว่าไปแล้วคุณยายไปสอนเด็กในหมู่บ้านก่อน
ไปเด้อมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ยายดาวข่าวอีสาน ขอบคุณสำหรับการติดตาม
ชมคู่กับสบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ